ส่วนอุบัติเหตุที่ให้คุณผู้ชมดูต่อไปนี้นะคะมีสองเหตุการณ์ด้วยกัน
เหตุการณ์แรกใหญ่ชนใหญ่เหตุการณ์เล็กชนใหญ่
เอาไปดูใหญ่ใหญ่ชนใหญ่กันก่อนนะคะ

สิบแปดล้อด้านหน้าพังเลยหน้ายับเลยอะ
นาทีช่วยได้สำเร็จอุบัติเหตุครั้งนี้เกิดขึ้นบนถนนสายบ้านโพหัวเนินตำบลสนามจันทร์อำเภอบ้านโพค่ะ
คุณเนียมแก้วอายุสามสิบสามปีนะคะก็ลักษณะเจ็บขาแล้วค่ะแต่ว่าต้องรอเจ้าหน้าที่นะคะส่วนคันที่เป็นคู่กรณีถูกชนท้ายพังเสียหายคนขับเป็นผู้หญิงชื่อว่านางสาวสุจิตราศรี
โพพอมาถึงจุดเกิดเหตุรถ
กระบะแซงขวาเข้ามาปุ๊บแล้วก็แทรกเข้าด้านหน้าปั๊บเธอบอกว่า
หันมากเลยทำให้นายทองคูณที่ที่ขับรถสิบแปดล้อตามมาด้านหลัง
ไม่ทันระวังชนท้ายเข้าเต็มแรงแต่รถของนายทองคูเนี่ย
ค่อนข้างพังนะเสียหายมากกว่าคู่กรณีอีกนะคะ
นี่คือใหญ่ชนใหญ่ทีนี้มาดูเล็กชนใหญ่กันบ้างค่ะ
สุรินทร์เป็นอุบัติเหตุระหว่างรถจักรยานยนต์พ่วงข้าง
ชนกับรถบรรทุกค่ะบริเวณถนนสายบ้านน้ำเขียวอำเภอรัตนบุรี
ระหว่างอำเภอรัตนบุรีกับอำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์นะคะที่เกิดเหตุค่ะ
รถจักรยานยนต์พ่วงข้างจอดอยู่ในจุดเกิดเหตุห่างไปสิบเมตร
รถบรรทุกคู่กรณีจอดอยู่ข้างทางเช่นเดียวกันและพบว่ายังคงมีเพลิงลุกไหม้ป่าอยู่ บางส่วน ใกล้ๆ กันนี่มันเกี่ยวข้องกับอุบัติเหตุด้วยนะคะสำหรับผม วิ่ง เร็วนะ
ชาวบ้านได้ช่วยเหลือผู้ที่ได้รับบาดเจ็บทั้งหมดเลยออกจากจุดเกิดเหตุมายังที่ปลอดภัย
พอรถพยาบาลมาถึงก็เข้าไปช่วยเหลือและพาส่งโรงพยาบาลเป็นการด่วนนะคะเนื่องจากทุกรายอาการหนักเลย
รายหนึ่งสาหัสเพราะถูกเพลิงไหม้ผิวลอกไปทั่วร่างกาย
ส่วนอีกสองรายค่ะบาดเจ็บขาหักและมีแผลที่หน้าที่ตามร่างกาย
ทราบชื่อเพียงหนึ่งรายเท่านั้นนะคะคนที่บาดเจ็บที่ขาชื่อว่านางมาลัยพิษเพ็งอายุสี่สิบเก้าปีเป็นคนขับรถจักรยานยนต์พ่วงข้าง
ส่วนผู้โดยสารมาด้วยกันทั้งหมดเป็นญาติกัน
เขาบอกก่อนเกิดเหตุไปซื้อของที่ตลาดในอำเภอรัตนบุรีกำลังจะมุ่งหน้ากลับบ้านที่ตำบลโพนโก
พอมาถึงจุดเกิดเหตุมาเจอกลุ่มควันไฟหนาทึบเลยค่ะ
เต็มถนนไปหมดเลยเนี่ยเห็นไหมคะเต็มถนนไปหมดเลยเธอบอก
มองไม่เห็นก็เลยขับรถหลบหักขวาข้ามไปอีกเลน
และเป็นจังหวะที่รถบรรทุกขับสวนมาพอดีค่ะ
ชาวบ้านมาเห็นเหตุการณ์เนี่ยเล่าว่าบริเวณที่เกิดเหตุ

และอุบัติเหตุครั้งนี้ถือว่าเคราะห์ดีชาวบ้านเนี่ยหลายคนผ่านมาเห็น

เคืองเป็นครบอายุห้าสิบปีคนขับรถบรรทุกในจุดเกิดเหตุ
บอกว่าเมื่อขับรถมาถึงจุดเกิดเหตุ
ก็เห็นเหมือนกันเห็นมีควันไฟเต็มไปหมดเลย

แต่ช่วงนั้นก็ไม่เห็นว่ามีรถจักรยานยนต์พ่วงข้างเนี่ย
สวนมาพอดีพอชนกันถึงรู้ตัวแหละ

เนี่ยนะคะแล้วก็เห็นว่ามีคนตกไปอยู่ช่วงที่มีไฟ
เขาบอกว่าเนี่ยก็ช่วยมาได้นะคะ
เอาเหตุการณ์นี้นะคะบวกกันทั้งเรื่องของอุบัติเหตุ

รวมถึงไฟที่มันเกิดขึ้นข้างทางด้วย

ต้องแก้ไขอย่างจริงจังนะคะ